คนได้หยุดเนาะวันแรงงาน

เป็นห่วงเรื่องการเงินทางบ้านก็ต้องทำโอที
วันนี้ มาทำโอทีค่ะมาเย็บผ้ามาเย็บเสื้อกันหนาวส่งเขาเนี่ย
แต่บางคนสิได้หยุดอิจฉามาก
หลายคนวางแผนจะไปเที่ยวงั้นดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ว่าไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างหรือถ้าไปจะต้องระวังฝนช่วงไหน
ช่วงนี้ยังคงอยู่ในระหว่างการที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพายุฤดูร้อน
ช่วงนี้ลมหนาวยังมานะ
ยังไม่ได้ถอยร่นกลับไปแล้วก็ยังมาเจอกับลมทะเลที่พัดพา
ความชื้นเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยกลายเป็นพายุฤดูร้อน
ภาพถ่ายดาวเทียมตอนตีห้าห้าสิบห้านาทีตอนนี้

เฮ้ยน้อยมากเลยค่ะกลุ่มฝนไหนบอกว่ามีพายุฤดูร้อน
มีแถวภาคเหนือฝั่งตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ตอนบน
ประจวบคีรีค่ะแล้วก็เพชรบุรีเล็กน้อยเท่านั้น
แหมก็ฝนเขาไม่มาตอนเช้าไงคะเห็นไหมตอนเช้าเนี่ยแทบจะไม่มีฝนเลย
หลังจากนั้นช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปมาแล้ว
บุกแล้วค่ะภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
และภาคใต้เน้นหนักที่ภาคใต้เลยนะ
วันนี้เห็นไหมคะฟ้าแลบแปลบทั้งภาคแบบนี้
ก็คือลักษณะของฝนฟ้าขนองเริ่มตกตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงบ่าย

หลังจากนั้นช่วงเย็นช่วงเย็นประมาณหกโมงเย็น
จะดีขึ้นฝนจะลดน้อยลง
วันนี้คลื่นค่ะฝั่งอันดามันไม่น่าห่วงเลยนะคะ
ฝั่งอ่าวไทยบริเวณชายฝั่งก็ไม่น่าห่วง
แต่ถ้าออกเรือไปกลางอ่าวไทยตอนล่างตรวจ

ถ้าจุดนั้นมันมีฝนคลื่นก็อาจจะสูงได้นะประมาณสองเมตร
อากาศวันนี้หลังจากที่มีฝนตกลงมาก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่
โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม ละกันอะ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ
หลายคนบอกว่าอุ้ยเนี่ยฝนตกมากเลยบ้านผม
เมื่อกี้ข่าวเมื่อกี้ให้ดูแป๊บก็เป็นศรีราชาฝนตกเยอะมาก